ไม่คนหนึ่งอะ ไอ้เทศโอ้ยมองไม่คนหนึ่งอะ

เมื่อกี้คุยกันเรื่องเรื่อง อยู่ชั้นไหนนะ อันนี้สามเดือน อันนี้เท่าไหร่ ตัวไปเอาเสืออยู่ปหกจ้ะ จ้ะ ในปีสามเดือน

บ้านบ้านเนี่ยเป็นที่ตัวเองหรือว่าที่เช่า
เองเนาะ เรียนหนังสือให้จบมมสามหรือถึงจะ
ก็บ่รู้ก็บ่รู้ว่ามีลูก

ไปไปไปโรงพยาบาลต้องจ่าย

อุ้มน้องขึ้นเนาะอาทิตย์เลย พอพอ

พวกเราที่มาทั้งหมดเดี๋ยวเชิญไปโรงเรียน

เดี๋ยวเชิญยายไปโรงเรียนด้วยนะ อาจจะมีปัจจัยช่วยนิดหน่อยนะ
นเขตนะตัวแทนเขตทั้งหมด
ยังไงบ้าง โอเคเอาที่บ้านเราไป ก็เดี๋ยวให้เอารายชื่อคนที่บริจาคมา